สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการพาเหรดบันเทิงค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับเราสองคนนะคะคุณพลอยพิมรจิตและดิฉันใบตองรัชตะวันค่ะ
คุณผู้ชมคะข่าวบันเทิงของเราในวันนี้นะคะยังเต็มไปด้วยความโศกเศร้าเสียใจนะคะ
สำหรับการจากไปของพระเอกหนุ่มนิสัยดีที่หลายๆคนรักแล้วก็ชื่นชมเขานะคะสำหรับคุณปอทฤษฎีค่ะ
โดยบรรยากาศงานสวดพระอภิษฐรรมศพเป็นคืนที่สองในวันนี้ค่ะ
ก็ยังคงมีเหล่าคนในวงการบันเทิงที่เดินทางไปร่วมไว้อาลัยกันเป็นจำนวนมาก
ติดตามบรรยากาศได้กับคุณรัชนีคำนึงควรผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
บรรยากาศขณะนี้นะคะที่ศาลาธรรมานุภาพวัดกลางพระอารามหลวงจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
แม้เวลาขณะนี้จะเสร็จสิ้นพิธีสวดพระอภิธรรมศพมาเป็นเวลาล่วงเลยกว่าหนึ่งชั่วโมงครึ่งแล้วนะคะ
แต่ก็ยังเห็นว่ามีประชาชนบางส่วนเดินทางมาเคารพศพปทฤษฎี
เช่นเดียวกับสื่อมวลชนบางสำนักที่ยังปักหลักติดตามทำข่าวอย่างต่อเนื่องค่ะ
ในงานสวดพระอภิษฐรรมศพพระเอกชื่อดังปอทฤษฎีในคืนที่สองนี้นะคะ
มีรายชื่อของตอสปิติและนุ่นวรนุชพิรมพักดีเป็นเจ้าภาพร่วม
โดยบรรยากาศเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมามีประชาชนเดินทางมาร่วมงานอย่างเนืองแน่น
ล้นออกมานอกสารากว่า ห้าพัน คน
เช่นเดียวกับคนบันเทิงที่ทยอยเดินทางมาร่วมไว้อาลัยและร่วมฟังสวดพระอภิธรรมศพ
อาทินักแสดงรุ่นใหญ่ชมชายฉัตรวิไล อรสาพรหมประธาน วิยดาอูมาริน อายุยุวดีและแม่ก้อยธาริกาผู้จัดละคร
นักแสดงหนุ่มอเล็กธีรเดชที่เดินทางมาพร้อมกับจอยริลณี รวมถึงพิธีกรชื่อดังณเน็กเกตเสพสวัสดิ์เป็นต้น
โดยเหล่านักแสดงต่างพูดเป็นเสียงเดียวกัน ถึงความดีที่เสมอต้นเสมอปลายและน่ายกย่องของปอทฤษฎี
ก็ที่พวกเรามาเราก็ตั้งใจจะมาบอกเขาว่าไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลนะไปให้สบาย
แล้วก็จิตใจเขาเนี่ยมีแต่ให้ตลอด
ไม่ว่าจะเป็นน้องๆไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน
แม้กระทั่งเราเองเนี่ยเขาก็จะมา เอ่อมี มีน้ำจิตน้ำใจให้เราตลอดเวลา
เคยร่วมงานกับพี่ปอแค่เรื่องเดียวครับแต่ก็ ค่อนข้างจะได้อยู่กับพี่ปอบ่อย
อยอะไรก็ อย่างที่ทุกคนรู้ว่าพี่ปอเป็นคนดีมากแค่ไหนนะก็
วันนี้ก็พี่ปอคงจะเห็นว่ามีคนรักพี่ปอมากแค่ไหน
เขาเป็นคนดีมากๆนะคะเป็นคนที่มีน้ำใจแต่ว่า พอทำให้

เชิญชวนให้ประชาชนที่เดินทางมาเคารพศพได้ฝึกจิตและร่วมส่งใจให้กับพระเอกอันเป็นที่รักไปสู่ภพภูมิที่ดี
คุณผู้ชมคะ สัญลักษณ์ของความรักความอาลัยของเพื่อนนักแสดงทั่วทั้งวงการที่ส่งมาถึงปอทฤษฎี
ปรากฏชัดผ่านพวงหลีดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังดิฉันนี้ นับร้อยนับพันพวง
ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะเป็นสิ่งที่ช่วยยืนยันถึงความรักที่ทุกคนมีต่อปอทฤษฎี
ไปติดตามรายละเอียดได้จากรายงานค่ะ
ดอกไม้สดหลากสีสันนานาชนิดจำนวนนับร้อยถูกประดับลงบนโครงไม้ด้วยความประนีต
ถูกส่งมาที่สาราธรรมานุภาพวัดกลางพระอารามหลวง จังหวัดบุรีรัมย์
เป็นตัวแทนความรักความผูกพันและร่วมไว้อาลัยต่อพระเอกในดวงใจของทุกคน
เช่นเดียวกับพี่น้องร่วมวงการบันเทิงทั้งร่วมสังกัดและต่างสังกัด
พร้อมใจกันส่งมาเป็นตัวแทนเพื่อแสดงความอาลัยรักต่อพระเอกลูกอีสานปทฤษฎี
อาทินักแสดงสาวซุปเปอร์สตาร์อัมพัชราภาที่เลือกดอกคาเนชั่นสีแดงพร้อมนกพิราบสีขาวส่งมาร่วมไว้อาลัย
ดอกไม้โทนสีม่วงขาวจากนักแสดงรุ่นพี่บุ๋มปนัดดา
พวงหลีดที่เป็นรูปแบบของใช้จากเพื่อนนักแสดงอีกเป็นจำนวนมาก
ทั้งแหม่มจินตรา ดุ๊กพานุเดช แยมมัธิรา และพระเอกหนุ่มสนยุคเป็นต้น
นี่ยังไม่นับรวมพวงหลีดดอกไม้สดจากคนในวงการบันเทิงอีกนับไม่ถ้วน
ประดับอยู่ในวัดจนล้นออกมานอกสารา
ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันถึงความรักที่คนในวงการบันเทิงมีต่อพระเอกผู้ล่วงลับคนนี้
ที่บรรจงทำลงไปนั้น ใส่ความรักความอาลัยและความตั้งใจอย่างสุดซึ้ง เพื่อส่งให้กับ
ป.ทฤษฎี พระเอกที่ทุกคนรักไป

ดอกไม้แต่ละชนิดล้วนมีเอกลักษณ์ในตนเอง
ทั้งสีสัน รูปแบบ กลิ่น รวมถึงความคงทน
ด้วยคุณสมบัติเหล่านี้จึงถูกนำมาประดับตกแต่งให้เป็นพวงหลีด

ประพัดสอนเพิ่มทรัพย์เจ้าของร้านดอกไม้ในจังหวัดบุรีรัมย์
ผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสวยงามเหล่านี้
ว่าตั้งใจตกแต่งดอกไม้ทุกดอกให้ออกมาเป็นพวงหลีดที่สวยงาม

ที่ทุกคนมีต่อพระเอกลูกอีสานปทฤษฎี
ซึ่งที่ผ่านมาตนเองมีความผูกพันกับครอบครัวสหวงหลากหลายช่วงเวลา
และชื่นชมความเป็นคนดีของพระเอกในดวงใจ
เฉพาะของร้านพี่ก็ประมาณสองร้อย สองร้อยกว่าแล้วค่ะ
นักแสดงก็โทรมาเยอะอยู่ค่ะโทรมาเยอะส่วนมากจะใช้เป็นดอกไม้
ความหมายก็ต่างกันค่ะแต่ว่า โดยโดยทั่วไปแล้วเนี่ยดอกไม้ที่มาจัดไว้อะไรเนี่ย ก็ใช้ได้เหมือนกันหมดค่ะ
ปอเนี่ยเขาเป็นคนพื้นที่เนาะคุณพ่อคุณแม่เขาก็คนที่นี่ค่ะ
คนรักเขาก็เยอะ เพราะฉะนั้นตัวพวงหลีดจะเป็นตัวบ่ง
บ่งบอกว่าคนรักเขามากขนาดไหน
เพราะว่าบุรีรัมย์นี่ก็มีคนคนใหญ่คนโตเสียชีวิตก็เยอะอยู่ค่ะ
แต่ว่าก็พี่ยังไม่เคยเห็นเยอะขนาดนี้ค่ะ
พี่กับคุณแม่น้องปอก็รู้จักกันอยู่ค่ะ
ก็เราก็ติดตามแล้วก็ ส่งใจไปช่วยตลอดนะคะให้หายไวๆอยู่แล้ว
เขาเป็นคนทำให้คนรู้ว่าบุรีรัมย์อยู่ตรงไหนเนาะ

ส่วนอีกหนึ่งความสวยงามที่ถูกประดับอยู่บริเวณที่ตั้งร่างของปอทฤษฎีที่ศาลาธรรมานุภาพวัดกลางพระอารามหลวงจังหวัดบุรีรัมย์
คุณแม่พิสมัยสหวงษ์ตั้งใจเลือกใช้ดอกไม้สีขาว ให้เป็นตัวแทนความเรียบง่ายสมถะของลูกชาย
ซึ่งเจ้าของร้านดอกไม้รายนี้เผยว่าตลอดระยะเวลาที่บรรจงจัดดอกไม้อย่างประณีตได้ความรักและความคิดถึงใส่ลงไปด้วย
และทุกๆเช้าของวันก็หมั่นเข้าไปคอยดูแลความสวยงามและสมบูรณ์ของดอกไม้ อีกทั้งยังนำดอกไม้ใหม่ไปเปลี่ยน เพื่อเติมความสดใสด้วยตนเองทุกวัน
จริงๆแล้วก็ยังเสียดายน้องเขาเนาะอยากให้อยู่ยังไม่อยากให้เสียไป เพราะฉะนั้นที่เราทำได้ก็คือ ตอนนี้ก็คือเราจัดดอกไม้ให้สวย เพื่อเป็นการไว้อาลัยน้องเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ แล้วก็ดอกไม้ที่ประดับที่หน้าศพเราก็ทำให้สวยค่ะ สีสันหรือว่ารูปแบบก็พยายามให้ตรงกับ ใจของน้องเขาค่ะ ขอให้น้องเขาไปสบายค่ะ นะคะ ไม่ต้องห่วงแล้วก็จะอยู่ในใจของ
ก็เริ่มจะเบาบางลงแล้วค่ะ โดยในวันพรุ่งนี้นะคะกำหนดการจะเริ่มขึ้นตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาสำหรับพิธีถวายเพลภัตตาหารพระตั้งแต่ช่วง สิบนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ซึ่งในวันพรุ่งนี้เองค่ะตำรวจคาดว่าจะมีประชาชนเดินทางมาร่วมเคารพศพป.ทฤษฎีมากกว่าวันนี้อีก นั่นคือมากกว่า ห้าพัน คนนะคะสำหรับบริเวณวัดนี้จะรองรับคนได้ประมาณ หนึ่งหมื่น คนค่ะ

ปอทฤษฎีคือพระเอกที่ทุกคนรัก